ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อยว่าวันนี้ครูปรีชาเป็นยังไง
เจ๊พัดเป็นยังไงเจ๊เกียวเป็นยังไง
คือเจ๊พัดกับเจ๊เกียวเนี่ยเขาก็กลัวนะ

เพราะมีกระแสข่าวว่าจะมีหมายจับออกมา

ครูปรีชานี่คือที่บ้านครูปรีชาเงียบนะคะ
ไม่มีใครอยู่ผู้สื่อข่าวก็พยายามที่จะโทรศัพท์ติดต่อครูปรีชา
ปิดเครื่องปกติครูปรีชาไม่เคยปิดเครื่องนะคะ
ทีนี้ที่บ้านไม่อยู่ตามไปที่โรงเรียน

เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายของการสอบปลายภาคเรียนนะคะ
ก็เหลือแค่ไม่กี่ชั้นเรียนที่ยังสอบไม่เสร็จ

ผู้มนุยการโรงเรียนก็เลยบอกว่าครูปรีชาลาป่วย

จนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมนะคะ

ตอนนี้ตั้งคณะกรรมการสอบวินัยครูปรีชาแล้วด้วย

เจ๊เกียวกับเจ๊พัดค่ะมาดูหน่อย
เจ๊เกียวนางปนัญชยาสุขภูลนะคะ
ก็ไปขายลอตเตอรี่ที่วัดชัยชุมพลชนะสงครามหรือวัดใต้
ขายท่ามกลางสายฝนอย่างที่เห็นนี่ค่ะ

ใช่ก็มีกระแสข่าวว่าเจ๊เกียวแอบย่องไปหาตำรวจที่กองปราบหรือเปล่า
เพราะว่ากลัวกังวลว่ามีกระแสข่าวจะมีการออกหมายจับ

แม่เจ๊พัดเขาดูข่าวเขาร้องไห้ใหญ่
สงสารลูกกลัวจะถูกออกหมายจับ
ฟังเสียงเจ๊เกียวดูหน่อยค่ะ แล้วเจ๊เห็นข่าวในทีวี ว่า ท่านกิติราชเนี่ยออกข่าวว่าจะ ออกหมายเรียกหรือหมายจับบุคคลในเหตุการณ์แล้วก็ คนให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยเจ๊ก็เลยเออเลยไปดูเรื่องที่กองปราบหน่อยเลยไปดูเอง ชวนกับเจ๊พัดไป

ไปแสดงความบริสุทธิ์ว่าเจ๊กับเจ๊พัดเนี่ย

ถ้ามีหมายเรียกหมายอะไรก็เรายินดีให้ความร่วมมือ
ส่วนคุณฟ้าที่บอกว่าไปให้กำลังใจไปอะไรอย่างนี้

อันนี้เจ๊ไม่ทราบนะคะเจ๊ไม่ทราบว่าเขาไปเรื่องอะไร

เดี๋ยวก็จะขออนุญาตสื่อนะวันนี้เลยนะ

เพราะเรื่องนี้มันไปขึ้นสู่ศาลแล้ว

แล้วแต่ศาลนะคะศาลที่ว่าเท่านั้นที่จะตัดสิน
ส่วนเจ๊พัดวันนี้ก็มาขายลอตเตอรี่นะฮะ

พัฒน์นี่เป็นคนที่มีเลขที่ครูปรีชาต้องการอยู่ในมือ

เจ๊เกียวนี่เขาเป็นพยานที่บอกว่ามีการเห็นกัน

พัฒน์บอกว่าพอตำรวจแถลงเมื่อบ่ายแล้ว

ก็สบายใจขึ้นเบาใจขึ้นเพราะว่า
แม่ที่อยู่ที่ต่างจังหวัดและติดตามข่าวนี้

เพราะกลัวไงว่าถ้าวันนี้ถูกออกหมายจับมา

นอนคุกหรือเปล่าเขากังวลจริง
เขาก็บอกว่าแต่ไม่ได้ร้อนตัวนะแต่มันมีตัวย่อออกมาจริงว่า
เจ๊พอพานแต่ถูกออกไม้จับอะไรแบบนี้ค่ะ
เมื่อวานเลยต้องมากรุงเทพกับเจ๊เกียวมาพบตำรวจกองปราบ

ก็ไม่รู้กฎหมายคนแก่คนบ้านนอกอะเนาะเขากลัวว่าเขาจะยังไงแต่เขาก็เป็นห่วง แล้วตอนนี้หลังจากทางผบตรแถลงออกมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่มีหมายจับเรารู้สึกยังไงบ้าง อันนี้ไม่ได้ฟังก็ได้ยินสื่อนั่นแหละบอกก็ก็สบายใจขึ้นนะนะคือไม่มีหมายจับแบบนั้นน่ะ